เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาคนใหม่แล้ว
สำหรับน้องมีบุญลูกชายวัยเจ็ดเดือน

เดือนนะเออน่ารักจริงเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คุณแม่อีทก็ขอบคุณทุกคนเลยที่รักน้องเอ็นดูน้องนะคะ
เห็นความอวบอ้วนขนาดนี้น้ำหนักยังคงอยู่ในเกณฑ์นะจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่ป้านาอาส่วนแพลนลูกคนต่อไปค่ะ
บอกว่ามีแน่นอนค่ะแต่ว่าขอเบรกไว้สักสามปีก่อนแล้วค่อยมีค่ะ
อยากจะมีนะคะแต่ว่าอาจจะเว้นสักนิดนึง
เพราะว่าช่วงนี้ก็หลายอย่างหลายเรื่องแล้วก็
ลูกก็ยัง คือเราก็ติดเขาด้วย
ก็อยากแบบทุ่มเวลาให้กับเขาให้เต็มที่
ในบ้านก็แบบถามไปเลยแฝดไปเลย

ฟังอย่างนี้แล้วคุณสามีสนับสนุนนะคะให้มีลูกเยอะ

คือแฝดก็มีสิทธิ์นะเพราะว่าสามีคุณอีฟเขาเป็นฝาแฝดเหมือนกันนะจ๊ะ